จริงเล่าข่าวนี้ไปเนี่ยเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว
เล่าว่ามีในหนึ่งคนนึงเนี่ยเขาโดนยิงตาย
ในหนึ่งโดนยิงตายสภาพของในหนึ่งเดี๋ยวขอดูภาพ
ภาพนี้จำได้ไหม ที่เหมือนกับก้มกราบ ถูกต้องรัวที่ดอมว่าคือโดนสิบสองนัดที่ โดนรัวเลยใช่ไหมอ่า ใช่
แล้วเห็นต่อหน้าแม่แม่ยกมือแบบไหว้ขอคนยิงเลยอย่าทำอะไรลูกฉัน
แต่คนยิงก็ยังกดปืนลั่นไกยิงจนในหนึ่งตาย
ความคืบหน้าวันนี้ที่เอามาเล่าเพราะอะไรรู้ไหมจับคนที่ยิงได้แล้ว
เมื่อวานนี้มีการคุมตัวไปทำแผนด้วยไหนขอดูหน้าหน่อยคนที่ยิงคือใคร
ชื่อว่านายจรรย์สีน้ำเงินค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง เอ่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมอาทิตย์ที่แล้ว
ตรงริมถนนบ้านสะดอนมะเกลือนะคะที่สามชุกของสุพรรณ
หมวกกันน็อกแดงคนนี้นี่แหละคือนายจรรย์สีน้ำเงินอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนยิงนายคุณาพรสูงปานเขาหรือว่าในหนึ่งค่ะ
ทีนี้เมื่อวานตำรวจสพสามชุกก็เลยเอาตัวของนายจรรย์เนี่ยไปทำแผนนะ
นายจรรย์บอกว่าที่ผมทำเนี่ยผมแค้นแค้นแบบเก็บมานานแล้วอะ
แค้นเรื่องอะไร ไปเห็นข้อความในมือถือเมียผม หนึ่งนั่นแหละแชทมาคุย เอออยากรู้ ทำไมอะ
และข้อความแต่ละอย่างมันคุยเชิงชู้สาวทั้งนั้น
จรรย์บอกแบบนี้เคยไปดักยิงหนึ่งมาแล้วสองรอบนะไอ้รอบนึงไม่เจอตัว
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเนี่ยตอนสามทุ่มเนี่ยตัวนายจรัญขี่มอเตอร์ไซค์นะซ้อนเมียออกจากบ้าน
แล้วก็จอดรถเคลียร์ปัญหาทะเลาะกันไอ้ตอนนั้นที่ทะเลาะกันยังไม่ได้ลงมือไง
แล้วก็แยกย้ายกันไปทีนี้ตัวจรรย์เองไปดื่มน้ำกระท่อมกับเพื่อน
ทุ่มเริ่มเริ่มเริ่มเมาแล้วก็เลยกลับบ้านทีนี้พอเดินออกมาเนี่ยถึงปากทางตรงบ้านเพื่อนปั๊บเนี่ย
เห็นเลยว่าหนึ่งอะกำลังยืนคุยกับเพื่อนอยู่ ตอนนั้นโมโหอะจรัญก็เลยไปดักรออยู่ตรงริมทางอืม
ใกล้กับจุดที่ยิงเนี่ยนะคะผ่านไปแป๊บหนึ่งห้านาทีมันนั่นนั่นได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของนายหนึ่ง
จำได้เลยเฮ้ยนี่รถของในหนึ่งมาแล้วนี่ว่าลั่นไกยิงใส่ไปแปดนัดเก้านัดจนรถในหนึ่งล้มอะ
แล้วเดินไปดูสภาพที่เห็นเห็นตอนนั้นน่ะหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่
แล้วจรรย์ก็เลยลั่นไกลกดซ้ำไปอีกสามนัด
นี่แหละจรรย์บอกว่าหนึ่งไม่ได้ก้มกราบไม่ได้ตายในท่าก้มกราบ
แต่คือโดนยิงแล้วนอนคว่ำหน้าอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอก
พอยิงเสร็จนะเมียของจรรย์ไม่รู้เรื่องนะโทรศัพท์หาเมียเลย
ให้มารับหน่อย เสร็จแล้วเมียก็มารับก่อนไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ครับ
พอวันรุ่งขึ้นปั๊บตีสี่ค่ะแต่เช้าเลยนะจรรย์ขับกระบะ
ไปบ้านแม่ยายแล้วไปทำบุญที่วัดไงหลังจากฆ่าคนตายลั่นไกสิบสองนัดมาแล้วอะ
พอสี่โมงเย็นก็ให้เมียขับรถไปคืนพ่อตา
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านญาติที่หนองเปาะตำบลหนองปริงที่เลาขวัญของกาญจนบุรี
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วแล้วหนึ่งเอ่อแล้วจรัญยังไงอะทำไมถึงสุดท้ายมามอบตัว
คือไปปรึกษาญาติ บอกกับญาติบอกเฮ้ยไม่สบายใจเลยอะ ไปก่อเหตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นญาอ๋ออืม
ก็เลยบอกว่าเออจรรย์มอบตัวเถอะก็เลยให้พี่ชายโทรเขาบอกเลยนะเขาไม่ได้คิดจะหนี

ข้อหาต่อไปส่วนอันนี้คืออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ